เขาบอกว่าการเลี้ยงตะกะแตนปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมสูงมาก
ใช่เพราะขายได้ราคาดียิ่งไข่มันเนี่ย
โอ้โหขายได้กิโลกรัมเป็นหมื่นเลยนะครับ
ลองไปหาความรู้กันที่นี่ครับ
ที่นี่คือครูจีฟาร์ม

อยู่ที่ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
เป็นฟาร์มของคุณวจีนั่นแหละก็ตามชื่อครูจีฟาร์มไง
คุณผู้ชมฮะคุณวจีเนี่ยบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยจริงมีอาชีพเป็นครูสอนภาษาจีนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แต่ก็มีความสนใจเรื่องการเลี้ยงตั้งแต่ปลาทังก้า

มันมีสายพันธุ์ด้วยไงเขาบอกว่าทดลองเลี้ยงดู
ผลตอบรับดีเกินคาดเนื่องจากตอนนี้ตะกะแตนไม่พอจำหน่าย

คุณสำลีศรีเจริญคุณพ่อบอกว่าตัวเขาเองทำนาเป็นหลัก
และว่างจากการทำนาก็มีอาชีพเสริมคือเผาถ่านขาย
ส่วนการหันมาเลี้ยงตะกะแตนปลาทังก้าพันโมจีน
ลูกสาวชวนต้นทุนมันน้อยเลี้ยงง่ายโตไว

มีมุ้งมีตาข่ายมีพื้นที่ที่มีสภาพ
โปร่งแสงอากาศมันต้องถ่ายเทได้ดีไง
ตั๊กกะแตนมันจะได้โตไวโตเต็มที่แฮปปี้อย่างที่เห็น
เลี้ยงได้ประมาณสักเท่าไหร่ยี่สิบห้าวัน

สามารถขายได้ในราคาห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ถ้าตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประมาณสามสิบห้าวัน
ก็จะวางไข่ในภาชนะที่เตรียมไว้
หลังจากผสมพันธุ์จำหน่ายไข่ตะกะแตน

คุณจะได้เห็นนะเดี๋ยวให้ดู
ไข่ตะกะแตนเวลาเอามือช้อนขึ้นมา
เนี่ยตักเงินตักทองช้อนเงินช้อนทองเลย

เรียกได้ว่าตอนนี้ขายดิบขายดีเผลอไม่ต้องไปขายที่ตลาด
เพราะตอนนี้เขาบอกเองว่าออนไลน์ออนไลน์
ลูกสาวและลูกเขยเป็นผู้จัด
จัดการให้ส่งให้อย่างดีแล้วนี่ไข่มันที่เห็นเมื่อสักครู่
ไข่มันหรือจะขายเป็นตัวตั๊กแตนที่เอาไปทอดกินก็ได้เหมือนกัน

ไข่เนี่ยเขาบอกว่ากิโลกรัมละหมื่นบาท

แต่ถ้าเป็นตัวนะผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นกิโลกรัมละห้าร้อยหรือเปล่าหรือเปล่า

ไหมกิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะไปลองพูดคุยศึกษา
แล้วก็ ถามเขาได้ติดต่อได้นะ นี่ไข่มันนี่

อาจจะเล็กน้อยผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นคุณผู้ชม
ขยับเข้าไปดูซูมถ่ายรูปเอาละกัน
แต่ผมบอกชื่อนะชื่อเฟซบุ๊คไปเสิร์ชดูปาทังก้ากาลสินครูจีฟาร์ม
คนหันมาเลี้ยงพวกแบบว่าตั๊กกะแตนปลาทังก้าจักรจันทร์จิ้งรีด
หรือแม้กระทั่งอะไรนะไส้เดือนเยอะ
เพราะว่ามันเป็นแบบสัตว์ที่สามารถสร้างรายได้เสริมก็ได้
เขาบอกว่าถ้าทำได้แล้วเลี้ยงไม่ยากเลย
ใช้เวลาไม่นานโอ้เอาเอาว่ากันไป จริงตั๊กแตน